ก็ต้องยอมรับว่าพ่อค้าเขาแซ่บ

เอาคุณชนะถอดเสื้ออ่านข่าวบ้าง
คุณผู้ชมส่งมาแล้วเร็ว แล้วคุณผู้ชมจะดูไหมอะคะ?
กลัวคุณผู้ชมจะเปลี่ยนช่องอย่างเดียวเลย
ทำใจดีนะคุณผู้ชมทำใจดี
เย็นใจเย็นเรื่องของการคลายร้อนเนี่ยจริง
จริงมันก็มีหลายวิธี
ไม่ต้องไปถอดทรงถอดเสื้อหรอกคุณผู้ชมครับ มันบางทีมันถอดที่แบบว่าที่สาธารณะมันไม่ได้บางทีมันนะมันต้องเก็บเอาไว้ของรักของสงวนของเราอย่าไปถอดทรงถอดเสื้อให้ใครเขาเห็น ผิดตรงไหน
แต่วิธีคลายร้อนที่ผมจะนำไปให้คุณผู้ชมได้ดูนั้นก็โอ้โหใครที่แบบว่ามีหลังคงหลังคานะ
นี่ลองไปใช้วิธีนี้ดูจะช่วยคลายร้อนไม่ใช่ปีนเป็นราคาทำไมเรา

เป็นการทำคล้ายกับสปิงเกอร์

ที่บ้านของนางสาวสุวรรณาทัพน้อย

เกือบสี่สิบองศานะ ร้อนจัดนะเนี่ย ว่าสูงอยู่บนหลังคาจะไม่สูงได้ไง ไม่ได้ความ
สูงของหลังคาแต่หมายถึงว่าความสูงขององศาความร้อนเดือดปุดปุดปุดปุดปุดเลยดูสิ ไม่ใช่แต่นี่เขามีวิธีการนะครับก็คือเอา อ๋อ เออแต่ร้อนมากจริง ๆนึกว่าต้มน้ำในกา
พลาสติกนี่แหละครับมาเจาะรูไว้ แล้วก็ต่อเข้ากับสายยางเลย ต่อปั๊บก็ต่อขึ้นไปแล้วก็วางเอาไว้อยู่บนหลังคาแบบนี้น้ำมันก็จะไหลออกมาจากในขวดแบบพุ่งออกมาคล้ายๆกับสปริงเกอร์ให้กลายเป็น ละอองน้ำให้มันพุ่งไปทั่วกับหลังคาค่ะ อา เออ
มันก็จะช่วยคลายร้อนได้ในระดับหนึ่ง
ไม่ต้องไปถอดทรงถอดเสื้อแบบพ่อค้าขายลูกชิ้นที่ไหน

อันนี้ก็เป็นไอเดียแบบเออดีนะประหยัด
บอกตรงดิฉันเชื่อว่าแบบนั้นแหละ

คิดว่ากัดเยอะแล้วซิกแพคจะขึ้นเหรอ?
อากาศมันร้อนก็เท่านั้นแต่ในตาผมนี่ร้อนกว่า

โอ๊ยนะคุณชนะค่ะคุณก็
ไม่เป็นไรนะคะวิธีคลายร้อนอื่น
พาสาวไปหาอะไรดื่มอะไรกินให้มันสดชื่น
ไม่ต้องพาไปหรอกแหมพาตัวเราเองไปหาน้ำที่มันสดชื่นก็พอแล้ว
น้อง สอง คนเนี่ยหมายถึ งน้องๆสองคนนี้ ไป บ้างก็ได้ ค่ะ
น้องสองคนเอาไว้ตรงนี้แหละดีแล้ว ไม่ต้องตามผมไปหรอกครับ